กับกับการทำงานการถ่ายโฆษณาครั้งนี้ยากไหม
การถ่ายโฆษณาเนี่ยครับจริงแล้ว มันก็ไม่ถึงกับว่ายากแต่ก็ไม่ง่ายนะครับ
เนื่องจากว่าเราแบบมันมาแพ็คทั้งภรรยาด้วยทั้งลูกด้วยนะครับ
ก็ต้องแบบไปด้วยกันให้ได้บางทีแล้ว เขาได้เราไม่ได้เราได้เขาไม่ได้อะไรอย่างนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องหาจังหวะเทคให้ดีตรงกันครับ
กับครีมอาบน้ำที่มี สารยับยั้งลดการติดติดแบคทีเรียถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เป็นอะไรที่ใหม่สำหรับสำหรับสำหรับเราครับ
เขาก็เป็นอย่างนี้ครับเขาจะแบบ ค่อนข้างที่จะ อาจจะชอบแบบ ต้นไม้ใบย่ามากกว่าอะไร
พอมาเจอแบบนี้เขาก็อาจจะแบบ แปลกตาแปลกใจนิดนึงนะครับ
ครับ พีทนะครับกับการทำงานครั้งนี้เป็นไงฮะครับ ก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ แล้วก็แต่ว่าก็อย่างที่พี่ติ๊กบอกคือพี่ติ๊ก

เหมาะเจาะแล้วมันก็ลงตัวก็เลยคิดว่าโอเค
จริงก็พริ้วกว่าที่เราคิดเยอะมาก
ต้องถือว่าวันนั้นเขาเก่งมากจริงเพราะว่าถ่าย

อืม รับพรีเซนเตอร์กี่คน

เป็นไงฮะ อัปเดตนิดนึงครับ

สามเดือน กว่า น้องมีน้องแล้วนะครับครับ
สามเดือนกว่า ใช่

เพราะว่าก็คือเหมือนแบบเราก็ตั้งใจมี
เพราะว่าปีนี้คิดว่าต้องมีให้น้องแล้ว
เพราะว่ามันอายุเริ่มห่างกันเยอะแล้วค่ะ
พอติดจริงก็รู้สึกดีใจ

แล้วก็เราตั้งใจอย่างที่คุณพีชบอกนะครับ

น้องเต้นตอนนี้เนี่ยพอน้องออกมาปั๊บ

แล้วก็อาจจะช่วยที่จะดูแลน้องได้ด้วยนะครับ พี่ติ๊กเองต้องไปดูแลพี่พีทมากขึ้นไหมครับช่วงนี้

พอเวลาเขาไปเราก็ต้องเป็นห่วงเขา
แล้วก็คอยระวังเขาอะครับ
ในเรื่องของอันตรายอุบัติเหตุต่างๆครับ

ยิ่งต้องขยันเพิ่มมากขึ้นนะครับ ครับ

เราก็เลยคิดว่าถ้ามีน้องเต้นอาจจะไม่เหงาค่ะ

ครับแล้วก็เสื้อผ้าของเต็นท์เนี่ยครับก็สามารถ ของเล่นด้วยนะครับ ของเล่นด้วย เราไม่ได้อยากให้ลูกสาวปกติแต่คู่จะแบบเป็นใช่ ก็

ลองยับถามน้องเต้นดูครับ
ครับ ตามใจน้อง

ไม่เลยค่ะเพราะว่าทานอะไรก็อ้วกหมดเลยค่ะ
ตอนเดือนแรก ดูแลไงครับแพ้เยอะขนาดนี้งดออกป่าเลยไหมฮะ ก็
พยายามเหมือนกับเราก็ดูแลเขาให้ดีเต็มที่นะครับ
พอเวลาเขาอยากจะทานอะไรอะไรอย่างเงี้ยฮะ ดูแล

พีชเป็นโรคภูมิแพ้ภูมิแพ้ตัวเองแต่

แล้วก็คิดว่าจะกลับมาดีขึ้นเป็น

คุณหมอก็จะให้หยุดยาแล้วก็น่าจะกลับมา
นิดนึงแต่ว่าก็คือพอดีตอนนี้คือเรียกว่าด้วยเทคโนโลยี
เรื่องการดูแลน้องเต้นล่ะครับเป็นไงบ้าง

ตอนนี้เนี่ยครับของคุณพีทเองเนี่ยครับก็อาจจะอุ้มอุ้มเต็นท์ไม่ได้แล้ว

เราต้องต้องต้องรับภาระเพิ่มมากขึ้น
อย่างหลายคนอาจจะกังวลว่าพอมีลูกคนที่สองลูกคนแรกอาจจะไม่เข้าใจเรามีการบอกน้องเบนอะไรยังไงไหม อืม

ก็คือพอเขาเห็นแม่เริ่มต้องพัก

ทำไมแม่ถึงต้องพักทำไมแม่ถึงอุ้มไม่ได้

คือตรงนี้ตอนนี้เขายังเด็กเขาก็ยังไม่เข้าใจ
แล้วก็อยากจะได้ความรักจากพ่อแม่อยู่

ไฟล์น้อยลงครับ ครับ ไม่คือ

ต้องขอบคุณพี่ติ๊กมากว่าช่วงที่พีชแพ้เยอะ

พี่ติ๊กก็วิ่งขึ้นวิ่งลงเสิร์ฟของตลอดเลยค่ะ
ก็มีละครอย่างต่อเนื่องในเมื่อเราได้รับโอกาสดีนะครับ
แล้วก็ถือว่าเป็นอะไรที่ อืม เอ่อ เรื่องที่เรารอคอยแล้วก็กับคนทำงานด้วยนะครับ
เราก็รู้สึกว่ามันเหมือนกับ ทุกอย่างลงตัวเราก็ทำงานด้วยกันครับ
แล้วก็ทำงานด้วยกันแล้วต้องมีความสุขกับการทำงานด้วยครับ
คะ กับน้องยาย่า เดี๋ยวนี้ยังไม่ถึงจังหวะนั้นเลย
ยังไม่ถึงจังหวะนั้นครับ ตอนนี้เอ่อเป็น คู่ซี้ผีมือปราบไปก่อนครับครับผม

ได้ดูแน่นอนปีนี้ได้ดูไหมคะ
ปีนี้เหรอครับ ผมคิดว่าสำหรับคู่ซี้ฝีมือปราบเนี่ยน่าจะถ่ายเสร็จแล้วล่ะ
แต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะฉายเมื่อไหร่
แต่ถ้าอย่างข่าวลายกินรีที่มีออกมาว่าพี่ติ๊กเล่นกับยาย่าอย่างเงี้ยคือ
โอเค ที่พี่ออฟทำใช่ไหมครับ อันนี้ต้องไปถามพี่ออฟครับ
ว่าพี่อ๊อฟเขาจะเลือกผมหรือเปล่านะครับ แต่ผมใจผมเนี่ยผมอยากให้เขาเลือกผม

พี่อยากเห็น เออ พี่ติ๊กมา
ได้มีการคุยกันครับได้มีการคุยกันบ้างนะครับ คือผมเอ่อพี่ออฟเนี่ยเขาจะถามว่าเป็นไงติ๊ก
ว่างเมื่อไหร่เมื่อไหร่เราจะมาทำงานด้วยกันอีกอะไรอย่างนี้ครับ
ตอนนี้พี่จะมีโปรเจกต์นั้นโปรเจกต์นี้อะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่
ผมก็เลยบอกว่าโอเคพี่อ๊อฟครับเดี๋ยวผมเสร็จอันนี้แล้วเนี่ยแล้วเดี๋ยวเราคุยกันนะครับ
พี่พีทอยากเห็นเล่นกับยาย่า ทำไม ชอบน้องยา ย่ายังไง อยาก ชอบชอบชอบน้องยาย่า เรา เชียร์กันอยู่ใช่ ดูไท